คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะมาให้กำลังใจกับนางเอกคนนี้ค่ะ

อย่างที่ทราบกันนะคะเพิ่งสูญเสียคุณแม่ดาวทิพย์ไป
คือเขาก็แบบเสียใจมากเลย

ซึ่งเมื่อวานนี้นะคะครอบครัวก็ได้จัดพิธีไว้อะไร

ที่วัดมหาทัยกรุงเทพนี่เองค่ะ
บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้าจริงนะคะ
แล้วก็มีคนบันเทิงส่งพวงหลีดมาร่วมไว้อะไรมากมาย

ล่ารานีพี่โป๊บธนวัฒน์ทุกคนแบบร่วมเสียใจอะไรด้วย

อย่างพี่อ้ำพัชราภาแล้วก็ไม้พัทรเดชนะคะ

ทีที่ปุ๊กลุ๊กเจอพี่สาวคนสนิทค่ะน้ำตาแห่งความ
เลยแล้วก็โพสต์รูปนี้ลงไอจีด้วยนะคะ ซึ่งใครหลายคนเห็นแล้ว ค่ะ
ก็โอ้โหแบบสงสารปุ๊กลุกมากจริงๆค่ะ ซึ่งปุ๊กลุก
นะคะก็ได้เปิดใจกับสื่อมวลชนว่าเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
คุณแม่ติดเชื้อในกระแสเลือดนั่นเองค่ะ

คุณหมอแจ้งว่าไม่น่าเกินสองวัน
แต่คุณแม่สู้มาตลอดเลยนะคะคุณผู้ชม

อะไรคะเหมือนคุณแม่จะรู้ว่าครอบครัวทำใจไม่ได้

ซึ่งปุ๊กลุ๊กก็ได้โพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
ที่ส่งให้นี่ไงภาพที่ศพพี่อ้ำอะ

โดยพิธีไว้อะไรคุณแม่นะคะก็จะมี
ถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะคะ

จะมีการเคลื่อนศพจากโรงพยาบาล
ย้ายไปฝังที่จังหวัดสระบุรีนะคะ

ค่ะ แม่เป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นแผลที่เป็นแกนสมองซึ่งเป็นส่วนส่วนที่สำคัญที่สุดของสมองเลยแล้วก็เป็นส่วนการสั่งการทุกอย่างในร่างกาย มันค่อนข้างกระชั้นชิดจริงๆแล้วก็ คือในครอบครัวคุณแม่เป็นเหมือน เป็นเหมือนคนที่เป็นศูนย์กลางของครอบครัวค่ะแล้วก็หนูถือว่าคุณแม่ค่อนข้าง

ก็เลยคุณแม่น่าจะสู้เพื่อให้เราได้ทำใจ ค่ะ

เขาผูกพันกับแม่มากอะเนาะ อืมนะคะ